ไปขวา

ก็ รอตามสะดวกบ้างครับ อย่างในการทำงานรอบนี้ครับ คะแนนเสียง ไป ส่วนที่จะตั้งตั้งหัวหน้าไปอะไร แนวทางการทำงานของพรรคประชาธิปัตย์โดยเฉพาะคุณถาวร
สิ่งแรก การทำงานของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ไม่เฉพาะพรรคประชาธิปัตย์เท่านั้น
เราต้องยึดถือ ผลประโยชน์ของพี่น้องประชาชน ยึดถือชาติศาสนา และพระมหากษัตริย์เป็นที่ตั้ง
และอุดมการณ์ประชาธิปไตย ซึ่งมีทั้งแนวทางที่จะต้องยึดตามหลักนิติรัฐและนิติธรรมไปด้วยครับ
นี่คือหลักการทำงาน ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ เราจะมีวินัยพรรค เราจะมีมติพรรค
เราจะมีอุดมการณ์ของพรรค ซึ่งเขียนเอาไว้เป็นระยะเวลา เจ็ดสิบสาม ปีแล้ว
เรายึดแนวทางนี้เพราะฉะนั้นจะไม่เป็นการยากไม่ว่าจะเป็นสมาชิกรุ่นเก่าหรือรุ่นที่จะเข้ามาใหม่
นะครับ แม้แม้ว่ารัฐธรรมนูญจะกำหนดให้ว่าเป็น ว่าสสไม่ได้อยู่ใต้อานัตอะไรใด ก็จะเป็นไปตาม
คือคำตอบของผม ส่วนคนอื่นๆก็เป็นอีกแนวหนึ่งก็ได้ หรืออีกหลายแนวก็ได้

บางท่านอาจจะยึดแนวทางของรัฐธรรมนูญก็ได้ก็ถือว่าเป็นสิทธิเฉพาะตัว
และเป็นเอกสิทธิ์ที่ใครไปทำอะไรท่านไม่ได้
ขณะนี้ก็มีชื่ออยู่ทั้งหมด สี่ท่าน
ก็มี ท่านจุรินทร์
ท่านกรท่านอภิรักษ์และก็ท่านพีรพันธ์
ผมคิดว่าแนวทางของพรรคประชาธิปัตย์ที่เราเดินมาตลอดนี่นะ
เช่นในวันที่เก้าวันพรุ่งนี้
เราก็จะเชิญผู้สมัครมาแสดงวิสัยทัศน์
ต่อสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากภาคใต้
ก็เป็นภาคอีสานที่จะมา รับฟัง
เหตุที่แต่ละภาค ดำเนินการในวันที่ไม่ตรงกัน
เพราะเหตุว่าความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน

ที่อยู่ในแต่ละภูมิภาค อาจจะมีข้อเสนอแนะ
หรือความต้องการที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นเพื่อให้กระชับ
เราก็คิดว่าแต่ละภาคขอให้จัด ไม่ตรงกัน
ส่วนสสในภาคอื่นจะไปฟังภาคใต้ได้ฟังอีสานได้ฟังเหนือได้
เราคิดกันอย่างนั้นเพื่อที่จะให้มันชัดเจนมีเวลากันจำกัด
เนี่ยลงลึกกันไปเลย เพื่อจะได้หาคนที่มีความเหมาะสมมาเป็นผู้นำพรรคครับ
มีชื่ออยู่หลายกลุ่ม ก็เอาว่าเป็นกลุ่มประชาธิปัตย์ก็แล้วกัน
นะ คงไม่ใช่

การการการที่จะสนับสนุนคนใดเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์คุณถาวรยังยืนยันในจุดยืนว่าควรจะร่วมรัฐบาลกับพรรค ความคิดเห็นส่วน
ตัวผมไม่เคยเปลี่ยน ตั้งแต่เดินพบปะพี่น้องประชาชนในระหว่างการหาเสียงเลือกตั้ง
จนกระทั่งประกาศผล และรวมถึงได้จับเข่าคุยกับ เพื่อนๆมาสามครั้ง
คือในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนา ยี่สิบแปด มีนา และ ห้า เมษา ความคิดผม ไม่เปลี่ยนครับ
แล้วก็ยืนยันว่าเพื่อที่จะให้ ประเทศชาติเดินไปข้างหน้าได้
ปลดจากการบริหารงานของบรรดาคสช.ที่อยู่เหนือองค์กรอื่น
เราก็คิดว่าเมื่อมีตัวแทนของพี่น้องประชาชนแล้ว
ก็ควรจะให้ตัวแทนของพี่น้องประชาชนได้มีโอกาสเลือกนายกรัฐมนตรี
ตามแนวทางรัฐธรรมนูญที่ผ่านประชามติ สิบหก ล้านเสียง
ดังนั้นความคิดที่พี่น้องประชาชนเรียกร้องผ่านผม

ตามความต้องการของพี่น้องประชาชน

นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวครับ
ส่วน เรื่องการมีมติพรรคเป็นเรื่องใหญ่กว่าความคิดเห็นส่วนตัว
เมื่อมีการเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคเสร็จในวันที่ สิบห้า
กรรมการบริหารชุดใหม่จะนัดประชุมเมื่อไหร่
ก็คงจะได้รับทราบมติพรรคกันในวันนั้นคราวนั้น
นะครับ งั้นแสดงว่ามติมติการเลือกอาจจะมีการสเปะสปะถูกไหมฮะอาจจะสนับสนุนด้วยหรืออาจจะมีไม่สนับสนุนด้วยก็ได้ถูกไหมฮะ เอ่อ

ความคิดที่เป็น เอกเทศแล้วก็เป็นเอกสิทธิ์ ก็เป็นสิทธิของแต่ละท่าน
ถ้าเรียกสเปะสปะดูเหมือนเป็นความหมายไม่ดีนะ แต่ถ้าเป็นเอกสิทธิ์ผมว่าเป็นความหมายที่ดี
และคิดว่าไม่ใช่เฉพาะพรรคหนึ่งพรรคใด เพราะความเป็นเอกสิทธิ์ เขาให้กับ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทั้งห้าร้อยท่าน
ดังนั้นพรรคไหนก็ ถ้าเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็จะมีเอกสิทธิ์ครับ
ก็อดใจรอนิดนึง เดี๋ยวถ้าผมบอกว่าฝ่ายนั้นฝ่ายนี้น่าจะมากกว่าเดี๋ยวทายผิดก็เดี๋ยวเสียเครดิต
เราเราเราจะบอกได้เลยไหมครับว่าทางคุณถาวรและเพื่อนๆของถาวรนะครับ จะใช้ว่าเงื่อนไขว่าการร่วมรัฐบาลพรรคพลังประชารัฐเป็นตัวตัดสินใจในการเลือกหัวหน้าพรรคคนใหม่
คิดว่าในใจของแต่ละคนในการเลือกผู้นำ
จะต้องมีปัจจัยหลายด้าน
หนึ่ง อยู่ในแนวของอุดมการณ์พรรคไหม
สองจะสร้างความเป็นเอกภาพให้มีความแข็งแกร่งที่จะสู้ศึก
ในวันข้างหน้าให้ชนะ
ฟื้นกรุงเทพได้ไหมฟื้นภาคใต้ได้ไหม
ขยายฐานไปทางอีสานและเหนือได้ไหม
สิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นปัจจัย
ในการตัดสินใจของแต่ละคนที่เป็น voter นะครับ

แม้ว่าบางคนอาจจะลงมติไม่เหมือนกับผม
แต่มติพรรคออกมายังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น
บางครั้งเราประชุมกันถึง เจ็ดแปด ชั่วโมง